คู่นี้เนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าแฟนนะ
แต่ทำแทนได้ทุกอย่างเลยคุณผู้ชมหวานมาก
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาสนิทกันแบบขั้นสุด
สนิทกันแบบจริงจังไปไหนมาไหนตัวติดกันอยู่ตลอดนะคะ
หลายคนก็โฟกัสว่าเอ๊ะวันวาเลนไทยที่ผ่านมาทั้งคู่นี่จะยังไง
และล่าสุดค่ะคุณหนุ่มเทลนส์อย่างคุณนิกกี้ณฉัตรน้องคุณ อะ ค่ะ
ขยันหยอดคำหวานแจกขนมจีบสาวคุณโฟ

ชอบไปหยอดเขาอะไรแบบนี้
งานนี้ไม่รู้ว่าไทม์ไทยจะห่วงหรือเปล่า

ครับผมก็รู้ว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ทำงานด้วยกันอะไรครับ
แต่กับพี่โฟก็สามปีแล้วเป็นไงบ้างคะ

เป็นวันที่แบบขายดีที่สุดของปีแล้วฮะ
อ่าวันวาเลนไทยก็ทำธุรกิจกันไปก่อน

ร้านให้เขาคือใครรู้ไหมใครคะทำไทยไปเรื่อยไม้ทาสีทำทุกอย่างเลย
ถ้าจะบอกว่าไม่ใช่แฟนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละก็ไม่ แน่นะคะ คืออีกนิดก็คงจะไปทาเล็บให้เขาแล้วแหละนะ เออ